เช้านี้ต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
และแน่นอนยังคงต้องพูดคุยกันถึงเรื่องของแผ่นดินไหว
ทั้งที่พม่าแล้วก็ที่อิตาลีนะคะ
ต้องถามเรื่องนี้จากคุณคุปตนันในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ

ตอนนี้หลายคนยังคงให้ความสนใจแผ่นดินไหวอยู่

จากพม่าทำไมส่งตรงมาถึง
รวมไปถึงบางจุดในจังหวัดเชียงใหม่
มีลักษณะเป็นดินโครนมีลักษณะอ่อนนุ่ม
ดังนั้นเวลามีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นที่มีขนาดค่อนข้างแรง
จึงสามารถให้จะส่งพลังงานมาได้
แต่ก็พลังงานที่ส่งมาเนี่ยนะครับเป็นพลังงานที่
กว่าจะมาถึงกรุงเทพก็ผ่านหลายด่านมาแล้วนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นราบก็จะไม่รู้สึกเท่าไหร่นะครับ
จะรู้สึกแต่บริเวณที่อยู่ชั้นบนชั้นสูงเท่านั้น

ถือว่ารุนแรงแต่ว่าเกิดค่อนข้างลึกนะครับเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ
ดังนั้นถ้าหากเราพิจารณาผลกระทบที่จะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว
ครั้งนี้จะกินรัศมีประมาณ สองร้อย กิโลเมตร พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบ
ก็คือจังหวัดเช่า ซึ่งอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างอยู่ตรงกลางระหว่างมันดาเลกับนอปิดอนะครับ

ซึ่งก็ถือว่าเกินกว่ารัศมีที่เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้

ถูกต้องแต่ถ้าหากใครไปบริเวณดังกล่าวยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งความรุนแรงก็จะต่ำกว่าขนาดหก
แต่ก็สามารถให้จะทำให้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่มั่นคงแข็งแรง

ใครไปก็ต้องติดตามข่าวสารแล้วก็ประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่อง
จากแผ่นดินไหวแล้วฝนในไทยต้องติดตามเช่นเดียวกัน
เพราะว่าหลังจากนี้หลายพื้นที่นะครับมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มมากขึ้น
เกิดจากปัจจัยสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ
เวลาประมาณทุ่มกว่าหลายคนบอกว่าฝนตกหลายจุดหลายพื้นที่เหลือเกินนะครับ
ฝนเหล่านี้เกิดจากอะไรแล้วก็จะตกหลังจากนี้ไปอีกนานแค่ไหน
เช้าวันนี้อยากให้ทุกท่านได้ตรวจสอบกันนะครับ
เพื่อที่จะได้วางแผนการใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธี
ก่อนอื่นครับเริ่มต้นกับพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอฝนตกหนักตลอดทั้งวันนี้

บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านตากอุตรดิตถ์กำแพงเพชร
พิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยขอนแก่นชัยภูมิกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับ
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีลำสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี
นี่คือตอนบนนะครับในขณะที่บริเวณทางตอนล่างก็ประกอบไปด้วยจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูล
พื้นที่เหล่านี้เองตลอดทั้งวันอย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับว่า
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนเป็นพิเศษ
ยังคงเป็นปัจจัยตัวเดิมนะครับก็คือร่องฝนอย่างที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้
ร่องฝนเป็นบริเวณที่จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกชุกตกนานเป็นพิเศษแน่นอน
หากพลาดจุดไหนติดต่อกัน สองถึงสาม วัน

จนอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรเกิดขึ้นได้นะครับ

อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
แล้วก็ลากต่อไปในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
นั่นก็หมายความว่าในบริเวณตอนกลางฝนจะลดลงในวันนี้
แต่ว่าพื้นที่ที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนนะครับ
นอกจากนี้เองยังมีการเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่ม
บริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้นให้มีกำลังแรงขึ้น
ส่งผลแน่นอนนะครับต่อสถานการณ์คลื่นในบริเวณฝั่งอ่าวไทย
รวมไปถึงอันดามันคลื่นบางจุดบางพื้นที่อาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นในระยะนี้ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็ก

นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับมรสุมดังกล่าวนี้ยังเหนียวนำ
จึงสามารถให้จากกันตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้เราจะมาคำนวณดูนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนที่จะเทลงมาในเมืองไทยของเราเป็นอย่างไรบ้าง
ราฟิกนี้คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษนะครับ
มีบางจุดอาจจะต้องระวังหน่อยโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับค่อนข้างเข้มเลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมมาจนอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งได้
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
วันสองวันที่ผ่านมาฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ
ที่ตกในวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะไปเติมเต็มปริมาณน้ำฝนในจุดต่างได้เยอะเลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนกลางนะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล
แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างนะครับ

ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนักท่องเที่ยวต้องดูเรื่องของสภาพอากาศเป็นพิเศษด้วย
ทีนี้เรามาดูการคาดการณ์ลักษณะการตกของฝน แบ่งเป็นตามช่วงเวลาต่างๆกันนะครับ
ช่วงสายในวันนี้กลุ่มฝนยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับ

อีสานตอนล่างอาจจะตกหนักเป็นพิเศษนะครับ
รวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
อกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันหลายจุด
ยังคงมีฝนตกโดยเฉพาะอันดามันตอนกลางอาจจะตกหนักเป็นพิเศษ
คำนวณต่อไปช่วงบ่ายฝนยังคงตกจุดเดิมนะครับ

หลังจากนั้นคำนวณไปครับช่วงหัวค่ำกลุ่มฝนจะค่อยเขยิบขึ้นไป
บริเวณทางตอนบนนะครับมีตกหนักบางจุดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก
คำนวณต่อไปนะครับในช่วงค่ำกลุ่มฝนนั้นก็จะค่อยมีการเลื่อนขึ้นไป
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานั้นจะค่อยเลื่อนไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อาจจะมีตกหนักบางพื้นที่นะครับแน่นอนอาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมขังเกิดขึ้น
แล้วก็จะตกแบบนี้นะครับต่อไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้
นี่คือลักษณะการคาดการณ์การตกของฝนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กับพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
มาดูในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ในวันนี้จากการตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
มีการคาดการณ์นะครับว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ยังคงมีโอกาสการเกิดฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือช่วงตั้งแต่บ่ายไปจนถึงช่วงหัวค่ำนะครับ
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
ต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนเป็นพิเศษ
ใครที่อยู่ตามจุดเสี่ยงต่างก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
ทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ